เรียกได้ว่าแหม่มายืนข้างเป๊ก
ก็ต้องสวยชนสวย
เพราะว่าเธอมีดีกรีเป็นนางแบบหน้าหวานเจี๊ยบ

สวัสดีค่ะ

สวยมาเลยอะตายแล้ว
วันนี้เตรียมตัวมาเล่นเกมกับพี่เป๊กยังไงบ้างคนดี
วันนี้แบบว่าบอกเลยค่ะว่ามาเต็มร้อยค่ะ

อุ๊ยมันเป็นชีวิตจิตใจอย่างนี้ดีกว่า

จริงๆก็ดูบ้างไม่ดูบ้างเนาะ
บางทีแบบว่ามาเยอะๆแล้วก็จ่ายทีเดียว

การมาคนเดียวก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามาคนเดียวไม่ต้องแบ่งเงินให้ใครค่ะ

เพราะว่าพี่เป๊กมีผู้ช่วยเตรียมไว้ให้แซนด้าแล้วค่ะ

ว่าแต่เอ๊ะคุณผู้ช่วยของพี่เป๊กวันนี้จะเป็นใครนะ

วันนี้เราสามคนมีภารกิจใหญ่หลวง
เฮ้ย เราจะต้องไปกู้โลก

เจ๊รับผู้ช่วยมาใหม่อีกแล้ว

แล้วผู้ช่วยแต่ละคนมาไม่มีใครอยู่ทนสักคน

เฮ้ยอยากเห็นหน้าผู้ช่วยคนใหม่

คนนี้เปล่าผู้ช่วยอะ ฮะ

เออแซนด้าอย่าไปใกล้มากเดี๋ยวไม่ได้กลับจ้ะ

คืออะไรจะบอกว่าผมชอบคุณ เออชอบคุณ กลับมาเถอะ

ถ้าเจ๊เดินนะเพื่อนเจ๊บอกเลยว่าต้องชิดซ้าย

พบกับนางแบบท่านต่อไป
ส่งประกวดโดยสุริยาหีบศพ

ตื่นเหรอ ฮะ คุณยายหยิบศพทำลงศพ เหรอ

ไม่รู้เหรอว่าเนี่ยเป็นนางแบบลีลาใหม่
นางแบบท่านนี้เธอชื่อ
เป็กกี้ศรีธัญญา

อะไร นี่เดินแบบแล้วล่อวัวกระทิง

ไม่มีใครมองเขาเลยมองแต่มองเจ๊เห็นป่ะ

เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบมันสมอง

เป็นผู้จัดการร้านเนี่ยมันจะต้องมีมันสมองที่ดี

แล้วป่านนี้เนี่ยเวลาป่านนี้ยังไม่มาอีก ถ้าเวลาไม่ได้เนี่ย เฮ้ยใครหมาพุดเดิ้ลมาเลี้ยงอะ เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ มานี่ครับ ซื้ออะไรครับซื้ออะไรมานี่เลย
ทำไมเปิดตัวแห้งเลยอะ ไม่แบบ ไม่เปิด ไม่ไม่เปิดแบบ รับ เชิญนี่ เปิดเปิดตัวแห้ง เปิดตัวอะไร ครับ
เชิญไง ยิ่ง เออคุณคุณจะมาซื้อของในร้านเชิญตรงนี้ครับ มานี่เลย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิดแบบยิ่งใหญ่หน่อยได้ไหม

ความเป็นผ้ากุ้งที่มารายการ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เปิดเปิดเปิดเปิด เดี๋ยวเสียงดังนิดนะ ซุปเปอร์สตาร์ ว่างั้นอะไรวะอะไรวะ เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ไงเขาก็ต้องแบบ
ดังๆหน่อย พูดเชิญออกมาหน่อยได้ไหมจะได้เปิดตัวตัวเองได้

เชิญ

เฮ้ย เฮ้ย ยิงอะไร
เดี๋ยวมึงเปิดตัวเสร็จแล้วมึงกวาดให้เรียบร้อยนะ

ทำสกปรกร้านเขาเพิ่งกวาดเพิ่งถูเนี่ยเดี๋ยวต

รีบซื้อรีบไปแล้วมากวาดด้วย
ทำไม เกะกะร้าน

บาร่าเนี่ย เนี่ยมึงมาก็สายมึงก็ไม่อ่านอะไรมาเลยเนี่ย กูรอมึงเนี่ย
ไอ้ น้องอย่ามาโกหกพี่ผู้ช่วยที่พี่รู้จักมีพี่ตีพี่นุ้ย อย่ามาอำ นี่ไง เออวันนี้
ให้ผมมาเป็นผู้ช่วยนี่ไง เฮ้ยไอ้น้องมานี่มานี่มา
ผมมีความสามารถนะฮะ ผู้ช่วยเดี๋ยวถอดวิกออกดิ ผู้ช่วยจะต้องมีความรู้ คุณจบจากไหน มีความรู้ทุกอย่าง

ย มันมันมันมัน ยูโกสลาเวีย คุณคุณคิดว่าคุณจบนอกคนเดียวเหรอเพื่อนเราก็จบนอก จบที่ไหน
แค่นี้ กลับมายูโกสโลวาเกียกันต่อ
เฮ้ย ไอ้น้อง จะเป็นผู้ช่วยพวกข้าเนี่ยนะ เองจะต้องมีความรู้จริงๆ
น้องตอนนี้เอ่อ บ้านรวยไหมจ๊ะ

อะไรเห็นหน้าเขาผมคิดอะไรไม่ออกพูดตรง

เห็นหน้าเขาคิดไม่ออกเลยเพราะความคิดถึงไปอยู่ที่เขาหมดแล้ว

ใช่วันนี้เป็นผู้ช่วยใช่

เจ๊เอาคำตอบรวมมากับคำถามแล้วมันจะตอบอะไร

บอกเลยนะพอรู้ว่าจะมารายการนี้

นอนกี่คน นอนหลายอะไรเนี่ยเฮ้ย
แม่งหลายทาง มาอยู่เนี่ยมึงต้อง เตรียมพร้อม เนี่ย โดนทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วซ้ายทั้งขวาตั้งรับไม่ทันเลย แล้วแต่ละคนโอ้โห เออ อะ

คุณผู้ช่วยยืนทางทางด้านนี้ค่ะ มาโอ้มีบันได ขอบพระคุณครับอุ้ยมีบันไดมีบันไดด้วย

น้องน้องไอ้มุกบันไดเจ๊เล่นไปแล้ว จริง จริงปะเนี่ย เล่นคุก

เฮ้ย นี่นี่นี่นี่

ถ้าพร้อมจะเล่นเกมเราจะเข้าสู่การแข่งขันค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เฮ้ย ครับ

ไม่มึงจะนั่งอู้อีกนานไหม
จะนั่งอู้อะไรคนไม่ใช่ซอ

พูดเลยครับว่าพี่โรเบิร์ตของเรามีช็อต
แต่คำถามข้อแรกของคุณแซนตรา

ให้พี่โรเบิร์ตช็อตต่อสักครู่เดียว